ส่วนอันนี้คุณตาด้านหลังคุณผู้ชม
ทำไมอะอยู่ดีคือเมากร่างแล้วจับคุณตา

เออ
ทำลายของบ้านกูเดี๋ยวก่อน มาอีกทีดิ มาอีกรอบหนึ่ง เออเขานอน
โอ้โห

คุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีไปแล้วอะค่ะโอ้โหแล้วท้ายที่สุดอะคือคุณตาเนี่ยล้มฟาดพื้นแบบนี้
เขยของคุณตาบอกว่าไม่ไหวแจ้งความไปแล้วทำไมคดีไม่คืบเลย
ก็เลยร้องกับสื่อนักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้าน
ไปที่บ้านของฝั่งผู้เสียหายค่ะอยู่ที่หมู่บ้านเปี่ยมสุขหมู่สิบ
อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะไปคุยกับคนที่ร้องเรียน
ก็คือเป็นลูกเขยของคุณตานั่นแหละคุยกับนายฐานันดรแสงพิทักษ์ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่านี่คนที่มาทำมาทำคุณตาเนี่ยนะเป็นเพื่อนบ้าน
อาชีพเขาก็คือขี่รถขายไอศครีมอะค่ะทะเลาะกันจริง
นี่ทะเลาะกันมาสามปีแล้วนะตั้งแต่ปีหกสามอะ
เรื่องอะไรเหรอพี่ที่เขาทะเลาะกันอะ
ก็ฝั่งนั้นชอบทำเสียงดังตั้งแต่เช้ามืดเลย
กับจอดรถขวางทางพอเวลาไปเตือนกันก็โดนด่า
และแถมเมามาอีกไปยืนด่าถึงหน้าบ้านเลย
ก็ต้องแจ้งความนี่แหละหลังจากนั้นหมางกันมาตลอดเลยค่ะ
เอาจริงนะผมไม่ได้อยากยุ่งหรอกต่างคนต่างอยู่เถอะ

ออกไปดูก็มีการกวักมือเรียกให้ออกไปแล้วก็ด่า
ขู่จะฆ่ายกครัวด้วยผมนั้นไล่แล้วนะ
จะไล่เขาไปแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมไปทำท่าจะปรีมาทำร้าย
จนต้องผลักอกเขาผมผลักอะเพราะว่าผมจะป้องกันตัว
หลังจากนั้นก็ชกต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
คือพอชกต่อยแล้วแยกย้ายนะ
อีกฝั่งหนึ่งเดินกลับบ้านไปฝั่งผมก็แยกย้ายเข้าบ้าน
แต่สักพักนึงกลับมาอีกมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ตามคลิปที่เห็น
ตอนนั้นพ่อตาผมนั่งอยู่หน้าบ้าน
เขาเดินมาทำร้ายพ่อตาก่อนเหวี่ยงจนล้มหัวฟาด
หลังจากที่ผมแจ้งความแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
ก็เลยต้องร้องไปกับทางเพจนะคะ
ทีนี้ นายปราโมท
นายปราโมทคือคุณตาปราโมทนี่แหละอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณตาบอกว่าตาก็กลัวดูสิหัวคุณตาน่ะ

มาอีกทีนี่ตาตายแน่เลยทั้งคอทั้งหัวดูสิคุณผู้ชม
เพราะว่าฝั่งนั้นเขาชอบกินเหล้าเมาทุกวัน

ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่นะ
ไปคุยกับที่บ้านของฝั่งคุณตาที่โดนทุ่ม
เราก็จะคุยกับฝั่งผู้ก่อเหตุเหมือนกันนะเขาชื่อว่านายมาโนธ
ปรากฏว่านายมาโนธเนี่ยไม่ยอมให้สัมภาษณ์
แล้วเสื้อวินที่เห็นเมื่อกี้นะคือเขาขี่เสื้อวิน
คือขี่เสื้อวิน เอ้าขายไอติม
ไปเลย เออ นั่นแหละ อ๋อแต่ขี่วิน
ซึ่งทางผู้กำกับสพบังใหญ่เนี่ยนะ
เชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเจ็บทั้งคู่

ตาไปรักษาตัวให้ดีก่อนนะ ส่วนทางฝั่งคนที่ทำนายมาโนชครับ
ก็เจ็บเหมือนกันใช่ไหมงั้นไปรักษาตัวให้ดีก่อนเดี๋ยว
อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ